คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่กินเจวันที่สองนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการกินเจกันหน่อย
พาไปที่ภูเก็ตค่ะที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าถือศีลกินผักนะคะ
แล้วก็ไปดูกันหน่อยว่าที่ภูเก็ตบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
เขามีพิธีค่ะพิธีแห่พระรอบเมือง

มาตรการในการป้องกันควบคุมโควิด สิบเก้า

นี่เป็นบรรยากาศถือศิลปกินผักของที่ภูเก็ตนะคะ
ปีนี้เปลี่ยนไปนะคุณใช่ค่ะขึ้นรถแห่ฮะ
นี่แหละมันแปลกตาไปพิธีอิ้วเก้งเนี่ยนะคะ
แห่พระรอบเมืองของสารเจ้าหุ่นจงอามจ้อสู้สู่กงนาคานะคะ
ซึ่งขบวนเริ่มออกจากศาลเจ้าตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้านาที
ผ่านถนนเส้นต่างเข้าสู่ตัวเมืองภูเก็ต
แล้วก็มุ่งหน้าสู่ปลายแหลมสะพานหิน
ใช้รถยนต์มีม้าทรงชายหญิงเนี่ยนะคะ

คือไม่มีการใช้อาวุธมาทิ้มแทงทรมานร่างกายนะ

ใช่ค่ะจะมีทงประจำตัวม้าทรงหรือว่าอเหล่งกี
แล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ

แล้วสองข้างทางเนี่ยก็จะมีชาวบ้านมารับพระเนี่ยบางตานะ

ประชาชนเขาก็ไม่อยากที่จะมารวมกลุ่มกัน

เป็นสารเจ้ากวนเต้กุลสะปำนะคะแล้วก็สารเจ้าซำไปกอง
ซึ่งจะมาร่วมประกอบพิธี
จะมีการเริ่มออกจากศาลเจ้าตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ

ประชาชนบางบ้านเขาบอกว่า
แม้ว่าเขาจะไม่ได้ออกมานอกบ้านมารับพระหรือว่ามาไหว้มาสักการะ
แต่ถือว่าขบวนแห่ที่ผ่านหน้าบ้านก็เป็นสิริมงคลแก่บ้านของท่านแล้ว
ใช่ค่ะนี่คือเป็นบรรยากาศที่ภูเก็ตอย่างที่บอกปีนี้แปลกตาไปนะคะ
จากภูเก็ตพาคุณผู้ชมขึ้นมาดูที่พยาวกันหน่อยค่ะ
กลุ่มแม่บ้านเนี่ยเขารวมตัวกันตั้งเตาดูซิขนมคกน่าทานจังเลย
หยอดขนมครกเพื่อที่จะทำขนมครกเนี่ยนะคะ
กับคนที่มาปฏิบัติธรรม

ใช่ค่ะนี่สมาชิกกลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุวัดเชียงทอง
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะ
ก็แจกขนมครกนี้ให้กับคนที่กินเจ
คนที่ปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษาที่วัดเชียงทอง
เพราะว่าอยากให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ

เขาบอกว่าแจกขนมครกเนี่ยคือส่วนผสมเนี่ยนะ
ไม่ได้มีอะไรเจือปนเลย
คือหมายความว่าคนที่ทานเจเนี่ยทานได้ ใช่ฮะ

น้ำตาลกะทิสดน้ำมันพืชต้นหอม
ก็หยอดแป้งขนมคกรอจนสุก
เติมหน้าด้วยกะทิโรยด้วยต้นหอม

ใส่กระทงใบตองแจกให้กับคนกินเจได้กินกัน
เพราะขนมครกก็ถือว่าเป็นอาหารเจชนิดหนึ่ง

ใช่ค่ะแต่ต้นหอมนี่คือเขาบอกว่าเป็นผักที่มีกลิ่น
ฉุนผักเหม็นใช่ไหมฮะ
บางคนก็ขอเปลี่ยนเป็นแบบข้าวโพดก็ได้เป็นเผือกก็ได้
แล้วแต่คนแต่ว่ามันอยู่ที่ใจไงคุณนะ

แล้วก็เขาเรียกว่าสร้างจิตใจให้บริสุทธิ์
นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ